คุณผู้ชมครับคดีที่สืบเนื่องจากเรื่องของแก๊งวัดม่วงกับบาส
ท่านตามข่าวนี้กันมาตลอดอยู่แล้วดูภาพนี้หน่อยครับ
เช้าวันนี้ครับตำรวจเนี่ยนำหมายค้นของศาลไปที่ชุมชนวัดม่วง
ไปตรวจค้น เก้าจุดสิบสาม เป้าหมายนะหลังจากที่เกิดคดีที่กลุ่มแก๊งวัดม่วง หกเจ็ด คน
บุกไปที่หน้าบ้านแฟนสาวของบาส จะไปเคลียร์อะไรเนี่ยแล้วบาสวิ่งออกมาพร้อมกับมีด
แล้วก็แทงตายไปสองเจ็บไปหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่นั้นเนี่ยมีข่าวว่าโอ้โหตั้งแต่หมอปลายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ประกันตัวนะ ทางกลุ่มวัดม่วงเนี่ยเขาพงเขาโพสต์บอกเดี๋ยวจะบุกไปหาหมอปลา
ถึงบ้านที่เพชรชบุรีเลย นี่ฮะวันนี้ตำรวจไปตรวจค้นชุมชนวัดม่วง เก้าจุด สิบสาม เป้าหมายนะครับ
หมอปลาก็ไม่เจอตัวนะเดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลต่อว่าใครเป็นคนโพสต์
มีตัวตนจริงหรือไม่อย่างไรแต่เอาเป็นว่าตำรวจบอกมาตรวจค้นก่อนเพื่อความสบายใจ
ชุมชนวัดม่วงเนี่ยนะฮะจะอยู่รอบหมู่บ้านสุขสรรค์หกแถวบางแครกรุงเทพที่เป็น
หมู่บ้านที่บาสเข้าไปหาแฟนแล้วก็มีเรื่องมีราวกันตรงนั้นนะครับ ผู้ต้องหาสี่คน
ในคดีนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว คือหกคน
เนี่ยสองคนเขาเสียชีวิตนะคนหนึ่งเนี่ยเจ็บ ก็เหลือสี่คนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ไปนะครับพนักงานสอบสวนวันนี้นำตัวไปขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝากขังนะครับ
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบพยานเพิ่มต้องพิสูจน์ของกลางด้วย
ต้องรอผลชนะสูตรบาดแผลต่างด้วยแล้วก็เรื่องประวัติการต้องโทษของกลุ่มผู้ต้องหา
ด้วยคือกลุ่มแก๊งวัดม่วงเขาจะโดนพวกบุกรุกอะไรด้วยนะฮะส่วนบาสก็เรื่องฆ่าคนอะไร
ก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับ พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะฮะ ตอนที่นำตัวไป
ฝากขังที่ศาลเนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนีหรือออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่าง
ไปก่อเหตุอันตราย แต่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของญาติเขาที่ไปยื่นคำร้องขอประกันตัวในชั้นฝากขังต่อศาล
ซึ่งล่าสุดสารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับให้ประกันตัวโดยตีราคาหลักประกันเนี่ยคนละ
แสนห้าหมื่นบาท นะแล้วก็วางเงินสดอีกสามหมื่นและต้องติดกำไร อี เอ็ม นะฮะซึ่งตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
หลังมีการตรวจค้น ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูความเคลื่อนไหว แถวแถวย่านนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับคือตลอดทั้งวันเนี่ยในย่านหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
หรือว่าละแวกของแถวแถวชุมชนแถวแถวนั้นเนี่ยที่มีแก๊งวัดม่วงเขาอยู่แถวนั้นด้วยเนี่ยสอนอเพชรเกษมนี่ ทั้งรถจักรยานยนต์สายตรวจทั้งรถกระบะนี่มากันแบบ
แล้วตัวของในนิดในนิดนี่เป็นรุ่นพี่ของหกคนที่ไปก่อเหตุ
เขาก็มาคุยมาขอร้องกับชาวบ้านบอกว่าขอให้หยุดพูดถึงวิรกรรมของกลุ่มของเขา

ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจหรือว่าทางกฎหมาย
ในการเดินไปตามกระบวนการยุติธรรมก็แล้วกัน ทั้งสี่คนหลังถูกปล่อยตัวก็คือได้ประกันตัวออกมาในช่วงนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้กลับมาที่ชุมชนนะครับ นี่นะฮะนี่คือนิดนะครับ
ส่วนหมอปลามือปราบสัมภเวสีพูดถึงการไปตรวจค้นชุมชนวัดม่วง เก้าจุดสิบสาม เป้าหมาย
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยตำรวจควรจะไปตรวจค้นตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยหรือเปล่า
นะควรจะไปตรวจค้นตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาค้น ตอนที่เรื่องเนี่ยมันผ่านมาเกือบหนึ่งสัปดาห์
คือหมอปลาเขาเชื่อนะเชื่อว่ากลุ่มนี้ จะต้องมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือว่าหนุนหลังอยู่
ดีฮะแต่ช้าไปนิดหนึ่ง ช้าไปนิดหนึ่งเหมือนเขาเขาก็น่าจะรู้ตัวว่า ยังไง มันต้องเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่แล้วไง
แต่มันช้าแต่ก็ดีอะดีที่ไปค้นถึงแม้ช้าแต่ก็ยังมาครับสี่คนเนี่ยก็เพิ่งโดนเรียก
ไม่ใช่เหรอ หลังจากสื่อไปถาม ก็งงว่าถ้าวันนั้นสื่อไม่ไปถาม จะมีการออกหมายเรียก
เด็กพวกนี้หรือเปล่าคุณก็คิดดูดิว่าเด็กอะแบบนี้ทำไมมันถึงกล้า มันมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
คิดว่าตัวเองมีผู้บารมีหรือเปล่าอันนี้ก็อยากให้สื่อไปตามเด็กพวกนี้ด้วย
แท้ที่จริงแล้วเด็กพวกนี้ ทำไมเขาถึงกล้าหารชาญชัยขนาดนี้ทำไมถึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
และที่สำคัญเราก็ได้พี่ทนายอนันตชัยพี่เปี๊ยกก็มาอีกคนหนึ่ง นะซึ่ง ก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้น
ส่วนบาสนัทธวุฒินะฮะก็เป็นผู้ต้องหาในคดีเหมือนกันนั่นแหละนะครับที่ถือมีดออกไปจากบ้าน
แล้วก็บอกว่าต้องการไปไล่กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่หน้าบ้าน
แต่ว่าแทงเขาตายไปสองเจ็บหนึ่งนี่ฮะ
นี่อยู่โรงพยาบาลนะครับหลังจากหมอปลาเนี่ยรับตัวมาดูแลนะครับ
ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลไปผ่าตัดไปรักษาอาการบาดเจ็บ
เฉพาะแขนซ้ายที่หักเนี่ยนะครับ
บาสบอกว่าดีใจที่ตำรวจไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดเลย
ถ้าไม่มีหมอปลาไม่มีทนายภัยศาลแล้วก็เสียเปีย

ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ป่านนี้เขาไปนอนอยู่ในเรือนจำแล้ว
คงไม่ได้ออกมาต่อสู้คดีไม่ได้มารักษาตัวเองอยู่ข้างนอกแบบนี้
อาการหลังผ่าตัดตอนนี้ก็มีการเจ็บแผลนะ

คาดว่าต้องใช้เวลารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกสัก สามถึงสี่ วัน
โอ้โหนี่คือแผลรอยเย็บนะคะ
นี่ฮะ น่าจะเป็นช่วงกลางซอยใช่ไหมฮะที่ก็โดนเหมือนกันประมาณอย่างนั้นนะครับ
แล้วเขาก็เลยต้องป้องกันตัวหรือว่าจะต่อสู้อะไรก็แล้วแต่
ในการที่ใช้มีดที่เขาถือติดตัวไปด้วย
คือบาสบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลสักสามสี่วัน
ต้องมาดูอาการอย่างต่อเนื่องอีกประมาณเดือนหนึ่ง
คือวันนี้ที่ตำรวจไปตรวจค้นที่ชุมชนวัดม่วงเนี่ย
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความไม่สบายใจของสัง
คมเกรงว่าโอ้โหจะมาเอาคืนอะไรกันแบบเนี้ยนะฮะ

ที่เขาโพสต์กันมาหลายวันแล้วนะฮะ
ว่าเอ๊ะตกลงที่ว่าจะไปหาหมอปลาไปหาบาสถึงบ้านที่เพชรชบุรีบ้านหมอปลาเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะสร้างขึ้นมาใหม่ นะ
หลังเกิดเหตุเมื่อสิบสองตุลาคมนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อมีเป้าประสงค์อะไร
แต่บางเพจก็เป็นการเปลี่ยนชื่อกลุ่ม
เป็นกลุ่มเด็กวัดม่วงก็มีนะฮะ
เพจนึงเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา
เพจนี้ความจริงเขาเปิดตั้งแต่ยี่สิบกุมภาปีหกสามนะ
ตอนแรกเนี่ยใช้ชื่ออีกกลุ่มหนึ่งนะ
แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อกลุ่มเด็กวัดม่วงเมื่อสิบหกตุลาคมนะ
เพจเนี่ยก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่สิบเก้าเมษาปีหกสี่ก็มีนะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อกลุ่มเด็กวัดม่วงอะไรอย่างนี้

พี่น้องเด็กวัดม่วงวีสองก็มี
เพจสร้างขึ้นมาเมื่อสิบหกตุลาคมสดร้อนก็มี
ชื่อเพจอยากโดนแก๊งวัดม่วงกระทืบว่ะ

มีเพจที่ถูกสร้างเมื่อสิบหกตุลาคมอีกเพจนึง
ชื่อเพจพี่น้องเด็กวัดม่วงวงเล็บใจเกินร้อย
ทีนี้ตำรวจบอกว่าก็เลยต้องไปไล่ตรวจสอบแล้วว่า
อันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนอวตาร
บางคนก็จะไปผสมโลงหรือว่าไป ยุแห่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มเด็กวัดม่วงเนี่ยโดยเฉพาะหกคนที่เขาก่อเหตุ
เขาเสียไปตายไปสองอะเหลือสี่เนี่ย
อย่างล่าสุดวันนี้เขาออกมาพูดออกมาคุยเนี่ย
หรือว่าคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยเขาก็ยืนยันว่า
ไม่มีความคิดที่จะตามไปเอาคืนอะไรอะไรยังไงทั้งสิ้น
ไอ้เพจต่างเหล่านี้ต้องไปย้อนตรวจสอบจริงนะคะ ครับ
ว่าตกลงแล้วโพสต์ยั่วยุอะไรกันหรือเปล่า

แต่ก็ดีแล้วถ้าถ้าทางฝั่งน้องเด็กวัดม่วงเขายืนยันว่าไม่ได้มีความคิดจะไปตามเอาคืนอะไรทั้งสิ้นก็คือจบกันเท่านี้

สองฝั่งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันไปทางกฎหมายกระบวนการยุติธรรมอะไรก็ว่ากันไป
ถ้าเป็นลักษณะนั้นก็จะได้จบเรื่องกันไปนะคะ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกันทั้งคู่